ไปดูความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้กันบ้างดีกว่า

เรียกได้ว่ามันเป็นมิตรกับผู้คนจริงอย่างไม่น่าเชื่อ

จริงข่าวนี้เหมาะกับคุณจริง กระทิงเปลี่ยว
แต่ตอนนี้มันไม่เปลี่ยวแล้วมันมีครอบครัวแล้ว เจ้าทองดีฮะ เจ้าตัวนี้นะมันมีชื่อด้วยนะ เจ้ากระทิงทองดี ไม่เหงาแล้วนะ จ้ะ
กระทิงแสนรู้แห่งเขาใหญ่ที่จังหวัด
แต่ตอนนี้มันไม่เปรียวแล้วมันมีครอบครัวแล้ว
มันลงมาหาใคร มันลงมาหาพี่โชคค่ะใครคะ
พี่โชคก็คือเจ้าของสวนลุงโชคกับเหล่าบรรดาแก๊งสีขาสุนัขแสนรู้
พี่โชคและบรรดาผองเพื่อนของมัน เออพี่โชคแกเลี้ยงไว้ไง
ทีนี้มันมานะมันเหมือนมันรู้งานเลยนะ
มันลงมาปั๊บมันไม่ทันรีบได้ทักทายพี่โชคกับแก๊งนะ
มันไปกินน้ำก่อน มันหิวน้ำ คงจะคอแห้ง มันหิวน้ำมัน ลงมานานเหนื่อย
พอมันกินน้ำเสร็จปั๊บเอางี้ละกัน
ให้พี่โชคหรือว่าลุงโชคช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
พอมันกินน้ำเสร็จมันทำไงต่อฮะ เออ
หลังจากกินช่วงเช้าเสร็จก็มานอนครับวันนี้วันที่สามแล้วนะครับ
เป็นแขกประจำใต้ต้นยาง แดดร่มลมตกก็ออกไปกินหญ้า
นะครับ โอ้โห
ใช่พี่โชคแกเลี้ยงน้องทองดีไว้
ก็ไม่เชิงเลี้ยงอะนะแต่ก็เหมือนกับว่ารู้จิตรู้ใจ
ให้การดูแลเวลามันลงมาใช่ไหม
ก็จะมีบ่อน้ำเล็กตรงนี้ เทน้ำทิ้งเอาไว้
แล้วไอ้กระทิงตัวนี้เจ้าทองดีเนี่ยมันก็จะลงมากินน้ำของมัน
กินเสร็จมันก็จะมานอนแหมะอยู่ตรงนี้

แล้วมันก็เดินเล่นอะไรของมันไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันก็ไม่เคยทำร้ายใคร

แต่ให้ดูแบบนี้ให้ดูในลักษณะของความน่ารักของสัตว์ป่านะ
แต่คุณผู้ชมสมมุติว่าหมดโควิดแล้วคุณไปเที่ยวเขาใหญ่

คุณจะเข้าไปทำแบบนี้มันไม่ได้นะ
คุณต้องหนีนะคะคุณต้องถอยห่าง

เพราะมันไม่ใช่กระทิงว่าจะเชื่องกันทุกตัว